พระเอกซุปตาอย่างณเดชน์คุกิมิยะในชีวิตในจอเนี่ยเขาเป็นซุปตา
แต่ชีวิตจริงเขาเนี่ยแสนจะธรรมดาแล้วก็ติดดินค่ะในวันวันหนึ่งเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง
เดี๋ยวพาไปติดตามข่าวนี้กันเลยนะคะ ข่าวก่อนค่ะพี่ณเดชน์นะคะ
กางเกงขาสั้นด้วยค่ะฮือฮากันเลยนะคะทั้งเสียงชื่นชม
แล้วก็บอกว่าน่ารักมากนะคะในความติดดินแล้วก็ความชิว
ของณเดชน์คุณดูนี่พระเอกเบอร์หนึ่งนะนี่
ใส่ชุดบอลกางเกงบอลขึ้นไปรถไฟฟ้า ยังหล่อเลย
ล่าสุดค่ะเดี๋ยวเราจะขอพาคุณผู้ชมไปส่องไลฟ์สไตล์ในหนึ่งวันดีกว่าของณ เดชน์ อืม
ที่รับรองเลยว่าจะทำให้คุณผู้ชมรวมไปถึงบรรดาแฟนคลับของณเดชน์
หลงรักพระเอกหนุ่มคนนี้มากขึ้นไปอีกค่ะ
ไปดูภาพนี้กันนะคะเดี๋ยวไล่ไปดูแล้วกัน
ที่สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครนี่แหละแถวหนองจอกมินบุรี
ได้คิวมาเป็นหมายเลขที่ห้าสิบสามนะฮะ

ไม่มีการแซงคิวไม่ใช้อภิษฎแบบความเป็นดาราขอผมก่อนได้ไหมอะไรอย่างนี้
ไม่มีณเดชน์ไม่ทำนะฮะถือว่าเป็นตัวอย่างที่น่าชื่นชมมากเลย
แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องความติดดินที่ดูจะเป็นแบบ
เขาเรียกอะไรอะเป็นเอกลักษณ์ติดตัวของณเดชน์กันไปแล้วนะคะ
ก็นี่แหละค่ะหลังจากที่ต่อคิวทำใบขับขี่เสร็จคุณ
พระเอกตัวท็อปเกิดอาการท้องร้องจ๊อกขึ้นมาแหมหิวขึ้นมาทันที
พร้อมกับรออาหารก็อ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐไปด้วยเพลินนะฮะ
นอกจากว่าอาหารมื้ออร่อยของเขาคุณลองคิดซิว่าณเดชน์กินอะไรดีกินอะไรถึงหล่อ

เป็นร้านธรรมดาธรรมดาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือข้างทางแต่บรรยากาศเนี่ย
เขาบอกว่าอาหารราคาหลักร้อยค่าวิวราคาหลักล้านนะฮะ
ก่อนจะส่งท้ายหนึ่งวันแห่งความสุขที่แสนจะเรียบง่ายในสไตล์ณเดชน์นะคะ
ด้วยการแวะไปสวัสดีปีใหม่พี่เอสุภาชัยนักปั้นมือทองนั่นเอง
ปลุกปั้นณเดชน์ให้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงจนโด่งดังอย่างทุกวันนี้ค่ะ
เขาบอกว่าคนเราถ้าไม่ลืมตัวนะคะก็นี่แหละจะดังจะดี
ชีวิตจะมีแต่คนสนับสนุนแล้วก็ให้ความรักใคร่เอ็นดูเหมือนณเดชนคุกิมิยะนี่แหละค่ะ
ต่อให้ใส่ชุดบอลหรือจะเป็นชุดสูตรทักซิโดอะไรก็ตาม
ณเดชน์ก็คือณเดชน์เพราะว่าความดีมันอยู่ที่ตัวเขาไม่ใช่เสื้อผ้า